อีกเหตุหนึ่งนะฮะโอ้โหอุกอาจมากเลยนะครับ
เพราะว่ามีโจรกระชากสร้อยคอทองคำของแม่ค้า
คุณผู้ชมฮะพลเมืองดีเขาเห็นกับตาเลย

เขาทำอะไรกันมันกระชากสร้อยนี่นะ
ทีนี้พลเมืองดีก็เคยขับรถตามโจรที่ขี่มอเตอร์ไซค์หนี
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันนะครับ
พลเมืองดีก็ไล่ตามแต่มอเตอร์ไซค์เร็วกว่าคุณ

เขาเห็นไกลนะว่านั่นไปกระชากสร้อยคอทองคำกันมาแล้ว
นี่ก็พยายามจะขับตามมาเลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาเลย
แต่ทีนี้โอ้โหมอเตอร์ไซค์บึงทันทีเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้นะครับ
ก็ หลังเหตุการณ์เนี่ยทางด้านของนางสาวทองคูณดวงมณีผู้เสียหาย
ผู้เสียหายที่ถูกโจรกระชากสร้อยไปเนี่ย
เป็นเมียของอดีตตำรวจด้วยนะคุณนะ
อดีตตำรวจที่เกษียณราชการไปแล้วนะฮะ
นี่ฮะ คุณทองคูณเดินร้องไห้เข้าไปแจ้งความที่สพศรีคิ้ว
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเพียงแค่ห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง

กำลังนั่งขายผลไม้อยู่ที่แผงริมถนน
คนร้ายใส่หมวกกันน็อกเต็มใบเลยเดินมาถาม
ทำทีทำท่าเป็นลูกค้าขอซื้อทุเรียนซื้อสับปะรด
แล้วแกล้งทำธนบัตรหนึ่งร้อยบาทหล่นพื้นนะครับ
จากนั้นออกอุบายยังไงรู้ไหมคุณ

โอ้โหคนร้ายได้จังหวะเลยมันกระชากสร้อยได้ง่ายไงคุณ
เพราะว่าคนร้ายเห็นคอเลยกระชากสร้อยเลย
สร้อยเธอเส้นใหญ่เส้นโตนะคุณ
สร้อยคอทองคำหนักสิบบาท

พร้อมกับพระเลี่ยมทองที่สวมใส่อยู่
คนร้ายกระชากไปทันทีนะฮะ
สัญชาติยานของเธอเธอรีบจับตะขอสร้อย
ที่มีพระเลี่ยมทองเอาไว้แน่นเธอก็ดึงลังไว้อยู่เหมือนกันค่ะ
เกิดการยื้อแย่งกันฮะทำให้สร้อยขาดฮะ
คนร้ายเนี่ยได้สร้อยไปบางส่วนแต่ได้ยาวเหมือนกันนะคุณนะ
ส่วนเธอได้มาได้คืนมาสั้นนิดเดียว
ได้คืนมาสร้อยที่มันขาดไปเนี่ยได้มาคืบหนึ่ง

ส่วนอีกตั้งหลายคืบไปอยู่ที่มือคนร้ายนะฮะ
คุณผู้ชมฮะภูมิกับการสพศรีคิ้วนะครับ
บอกว่าคดีนี้คนร้ายก็อุกอาจเหมือนกัน

ใกล้สถานีตำรวจไม่กี่ก้าวเอง
เหมือนเหยียบจมูกตำรวจเลย
หลังจากนี้จะต้องเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้เนี่ย

แต่คนร้ายกระชากไปที่ขาดน่าจะเจ็ดบาทแล้ว

เพราะว่าสร้อยหนักสิบบาทนะฮะ
แต่คุณดิฉันสงสัยทำไมถึงใส่สร้อยเส้นใหญ่จังอะ
สิบบาท ใช่ค่ะน่ากลัวนะคุณผู้ชม อันตรายนะ
สมัยนี้ยุคนี้สมัยนี้ไว้ใจใครไม่ได้จริง